ดูตรงนี้หน่อยครับท่านผู้ชมครับมีคนในครอบครัวหนึ่งอยู่ที่นครปฐม
เขาบอกว่าเขาทนพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไม่ไหวแล้ว

ความจริงก็เป็นคนในบ้านเนี่ยแหละแต่จะฉวยโอกาสที่ตอนที่คนอื่นไปทำงานกันหมด

บุกเข้ามาหาแม่หรือว่าหาป้าที่บ้านมาอารวงอารวาส
เพื่อจะขอเงินพอไม่ให้เงินเนี่ยทำร้ายทำลายข้าวของในบ้านหมดเลยนะฮะ
ไม่รู้เขาเก็บไว้ เก็บไว้ มึง เฮ้ย ไม่เกี่ยวกัน ได้ไหมพ่อ ไปเลย ออกไปเลย ไปเลย

บุกมาตวาดเสียงดัง

ละวงอารวาสขอเงิน

คือคนที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่เนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ทำงานทำการ
แล้วจะฉวยโอกาสเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
อารวาสตอนที่ในบ้านมีแค่แม่กับป้าของตัวเองเนี่ย

ใช้กำลังข่มขู่ขู่เข็นต่างนานา
พอไม่ได้ก็จะเครื่องปลาข้าวของทำลายข้าวของในบ้าน
ล่าสุดไปพังท่อน้ำซึ่งครอบครัวต้องใช้เลี้ยงต้นกระชาย
นี่เห็นไหมฮะมันเป็นธุรกิจของครอบครัว
ท่อน้ำเลี้ยงต้นกระชายพังเสียหายอย่างนี้ก็โอ้โหตายเลยแย่เลย
แล้วไปอารวาสอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนเท่าคนแก่ในบ้านด้วย

ดูท่าทางเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
ดูแบบดีด ดีดมากดีดเหลือเกิน
เป็นเพราะอะไรนี่ไม่น่าจะไม่น่าจะต้องสืบ
ไม่น่าจะพ้นเรื่องยาเสพติดนะคะ
ครอบครัวบอกเอือมละอามากไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้มาอยู่ในบ้าน
ยุ่งเกี่ยวกับคนในบ้านเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
เพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยนะ
เขาโพสต์แบบรวมภาพเลยนะ เอาแบบรวมภาพเลยนะ
โพสต์ไปในกลุ่มชุมชนตำบลหนองงูเหลือมนครปฐม
เขาบอกว่าไม่ใช่ครั้งเดียวนี่รวมฮิตรวมภาพให้ดูเลย
มุมนี้มาทะเลาะกับยายนี่ฮะเห็นยายไหมฮะ
นั่งอยู่มุมขวาเนี่ยฮะเก้าอี้สีชมพูเนี่ย
นี่โอ้โห คือมาข่มขู่ขอเงินคนเท่าคนแก่ในบ้าน
ขอเงินแม่ขอเงินป้าทำร้ายยาย
แม่กับป้าทำงานรับจ้างได้วันละแค่สองร้อย
พอไม่ได้ทำลายท่อน้ำที่ต้องใช้เลี้ยงกระชายทุกวัน

ต่อกันไม่ไหวแล้วท่อน้ำเนี่ย
ท่อปลาปลาอะไรพวกนี้มันต้องไปซื้อนะฮะ

เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
หรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านนะ
ช่วยประสานกับทางตำรวจมาดูแลให้หน่อย
เขาบอกชื่อโบ้ผู้ชายคนนี้ชื่อโบ้
ตำบลหนองงูเหลือมนะฮะที่จังหวัดนครปฐม
เอาเผื่อทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าพี่ตำรวจในพื้นที่จะไปดูให้หน่อย

ที่บ้านเขาเดือดร้อนมากตอนนี้